กฎหมายกำหนดว่าในการเลือกตั้งทั่วไป
ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
โดยมีเงื่อนเวลาและเงื่อนไขกำหนดว่า
ต้องไม่เกิน หกสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง

การประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อได้ตรวจสอบเบื้องต้น
จนมีเหตุอันควรเชื่อว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
คือกรกตต้องรับฟังรายงานของผู้ตรวจการเลือกตั้ง
และข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากแหล่งต่างมาประกอบ
ก่อนพิจารณาประกาศรับรองผล
ดังนั้นเมื่อมีการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
กรกตต้องประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ
ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
หรือกรกตอาจจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ก่อนครบ หกสิบ วันก็ได้ หากสามารถทำได้
เพราะกฎหมายให้อำนาจกรกต.
ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
และไม่ให้ช้ากว่า หกสิบ วัน นับแต่วันเลือกตั้ง